ด้วยการจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย
ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

จากทั่วทุกภาคของไทยมาไว้ในงาน
โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ในเมืองรองนะครับ
เพื่อให้มีโอกาสได้แสดงสินค้า
คาดว่างานนี้จะมีเงินสะพัดถึง สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ผ้าไหมลายสาเกตเอกลักษณ์ท้องถิ่นของกลุ่มสตรีทอผ้า
บ้านหวายหลึม จังหวัดร้อยเอ็ด
หนึ่งใน ห้าสิบห้า จังหวัดเมืองรอง

เทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นครั้งแรก
หวังสร้างการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยว

ให้เกิดการเดินทางไปท่องเที่ยวชุมชน
ในจังหวัดเมืองรองมากขึ้นค่ะ
คิดว่าลูกค้าหรือว่าตลาดนี้น่าจะกว้างออกไปอีกเยอะ
เพราะว่าส่วนมากบ้านเรานี่จะอยู่ในหมู่บ้าน

แล้วแบบว่ามันจะไกลจากตัวเมืองหน่อยนึงค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าชื่อแล้วก็คุณภาพผ้าไหมที่ยังให้คนรู้จักอยู่
แต่ถ้าเราออกมาในงานของการท่องเที่ยวปีนี้
คิดว่าน่าจะมีคนรู้จักเยอะค่ะ
ได้เพิ่มขึ้นมามากเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
เทศกาลเที่ยวเมืองไทยในปีนี้
จัดภายใต้แนวคิดเสน่ห์วิถีไทยความภาคภูมิใจสู่ความยั่งยืน
พบกับ สิบ โซนท่องเที่ยวทั่วไทย
ยกของดีของเด่นจากทุกภูมิภาคมาไว้ในที่เดียวค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่หมู่บ้านห้าภูมิภาค
สาธิตการทำบายสีของหมู่บ้านวัฒนธรรมผู้ไทยโคโกงจังหวัดกาลสินธุ์
ภาคใต้จำลองตลาดใต้โหนด
สอนทำว่าวทองแห่งมาลายูจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ชมการทอผ้ากี่เอวที่ภาคเหนือ
ตื่นตาตื่นใจกับตลาดย้อนยุคบรรยากาศงานวัด
และช็อปสินค้าโอท็อปที่โซนภาคกลาง
ปิดท้ายที่ภาคตะวันออกเน้นอาหารซีฟู้ดและผลไม้
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่โซนอาหารดัง ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานครนะคะ
เป็นอีกโซนที่ต้องห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวงานเที่ยวเมืองไทยปี
อย่างร้านนี้ค่ะคือร้านก๋วยจั๊บยืนพื้น
ส่งตรงมาจากเขตบางกอกน้อย
กลิ่นเนี่ยหอมเตะจมูกมากๆค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องรสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะ

ชิมแล้วรสชาติอร่อยถูกใจ
นอกจากนี้นะคะยังมีอาหารขาวหวาน
ให้เลือกรับประทานกว่า เจ็ดสิบห้า ร้านค้าค่ะ
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย

แห่งประเทศไทย นายกลินสารสิน

โดยเชื่อว่างานนี้จะสร้างแรงบันดาลใจ
ให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวจริง
ไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างในประเทศไทย
ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบเอ็ดของผู้เข้าร่วมชมงาน
มีจับจ่ายใช้สอยประทานอร่อยทั้งประเทศ

ขณะเดียวกันก็ คนที่ออกงานเนี่ยก็กลับไป
ไปเล่าต่อให้ฟังว่าเรามางานที่สวนลุม

หลายคนก็ถามพวกเราจะจัดถึงเมื่อไหร่
ก็คิดว่าอยากจะชวนชวนพี่น้อง

งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะจัดขึ้นระหว่างวันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ เวลา สิบสอง นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาที่สวนลุมพินีค่ะ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าตลอดการจัดงาน ห้า วัน จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานประมาณ หกแสน คน เงินสะพัด สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน